มีเรื่องราวดีที่ต้องชื่นชมค่ะ
โอ้โหชาวเน็ตชื่นชมกันถล่มทลายโลกโซเชียลจริงนะคะ
เจ้าของพัดลมฮาตาริบริจาคเงิน เก้าร้อย ล้านบาท

คือในเพจรามาธิบดีได้มีการโพสต์เอาไว้

โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล

บอกว่าบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด
โดยคุณจุนคุณสุนทรีวรรณวิทย์และครอบครัว
บริจาคเงินเก้าร้อยล้านบาท
แก่มูลนิธิรามาธิบดี
โดยมีผู้แทนจากโรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมรับมอบ
โดยเป็นการสมทบปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
โครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยา สามร้อย ล้านบาท
และโครงการอาคารโรงพยาบาล สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ครับ

คนเข้าไปชื่นชมและอนุโมทนาบุญกันเยอะมาก
คุณจุนหรือกงจุนนะคะเจ้าของบริษัทฮาตาริ
คือท่านเป็นผู้ที่ต่อสู้ชีวิตในการทำธุรกิจนะคะ
แล้วก็สร้างสรรค์แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมฮาตาริประสบความสำเร็จมาก
แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนที่ด้อยโอกาสกว่า

ทางบริษัทฮาตาริบริจาคเยอะนะคะ
ก็จะช่วยเหลือด้านการแพทย์มาตลอดเลย
โดยเฉพาะโรงพยาบาลในต่างจังหวัดด้วยค่ะคุณผู้ชม

โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วประวัตินี้ต้องแบบยกย่องท่านเลยนะฮะ
เจ้าสัวจุลวรรณวิทย์เนี่ยท่านเกิดเมื่อเจ็ดพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ
เกิดที่กรุงเทพนะฮะ ปัจจุบันอายุ แปดสิบห้า ปี
ตอนเด็กนี่ท่านไม่ได้เรียนหนังสือในระบบของโรงเรียนนะฮะ
ตอนนั้นท่านจบแค่ชั้นปสองนะฮะ
ไม่มีวุฒิทางการศึกษาแต่ศึกษาภาษาไทยด้วยตัวเอง
ศึกษาภาษาจีนจากครูที่สอนพิเศษตามบ้าน
เริ่มต้นชีวิตทำงานเป็นลูกจ้างกวาดพื้นของร้านขายข้าวสารส่งออกต่างประเทศ

ตอนนั้นเนี่ยมีอายุสิบสองนะครับ
แล้วมาทำอาชีพแรกเลยนะครับ
ตอนอายุสิบเจ็ดคือเมื่อสักหกสิบปีที่แล้ว
เป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่นะครับ
จากนั้นไปทำงานลูกจ้างร้านทองนะเป็นช่างทำพวกโมเดลด้วยทำของเล่นด้วยทำอะไหล่พัดลมด้วย
เรียกว่าท่านมีพรสวรรค์ด้านช่างมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแบบหาตัวจับยาก
แล้วท่านก็ตัดสินใจทดลองทำพัดลมทั้งตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ออกจำหน่ายเป็นครั้งแรก ตอนอายุห้าสิบสองตอนนี้ท่านแปดสิบห้าก็ประมาณสามสิบสามปี
เรารู้จักดีแน่นอนแม้ว่าบางช่วงจะประสบปัญหาวิกฤตทางด้านการเงิน
มีทั้งในประเทศที่ขายแน่นอนอยู่แล้วส่งออกด้วยนะฮะยอดขายปีหนึ่งหลายพันล้านนะฮะ ค่ะ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฮะ ความรู้ความสามารถของท่านเป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับ อื ม
เป็นนักประดิษฐ์ด้วยผลงานเป็นที่ปรากฏนะครับทำให้เจ้าสัวจุนเมื่อ สิบแปด มกราคมปี สองพันห้า
ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีมติ มอบนะฮะปริญญาให้นะครับ
โดยได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ
นี่ฮะก็ถือว่าโอ้โหเป็นบุคคลที่ต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องเลย
คุณผู้ชมหลายท่านเลยบอกว่าที่บ้านก็ใช้พัดลมฮาตาริ
เนี่ยส่งมาเยอะมากแบบเกือบทุกคนที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้พี่อุ๋ย

คือเราไปซื้อพัดลมเนี่ยยังไงก็ฮาตารินะ
นี่ค่ะคุณบี้นิติพงศ์ห่อหน้าค่ะ

อ่านแฮชแท็กก่อนก็แล้วกันกราบใจ

พี่ดี้บอกว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้เท้าเปิดพัดลมอีกแล้วนะ

คุณเข็มมาสอนอยู่บ้านนี่ก้มไปใช่ไหม

โอ้โหแล้วคนโพสต์เยอะค่ะพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมบอกว่าก็คนไทยรู้จักพัดลมฮาตาลิกันหมดทุกคน

รู้จักหมดแต่บางคนยังคิดว่าเอ๊ะของต่างประเทศเขาหรือเปล่า
แล้วมีบางท่านบอกว่าใช้มายี่สิบกว่าปีไม่พังเลยนะ
ไม่ต้องซ่อมเลยอะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนใช้ฮาตาริบ้างคะ ทนมาก
ส่งข้อความมาบางท่านบอกมี สี่ห้า เครื่องที่บ้าน
โอ้ยหลายเครื่องเดี๋ยวนี้แบบรีโมทเขาก็มีแล้วนะ